ส่วนเรื่องนี้ที่จังหวัดสงขลามีคนร้ายคนหนึ่งอายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีค่ะ
เขาก็งัดประตูเป็นประตูของโรงเรียนสอนตัดเย็บออกแบบเสื้อ
เขาหวังจะเข้าไปขโมยทรัพย์สินแต่ปรากฏพอเข้าไปไปเจอใคร
ไปเจอเจ้าของร้าน แล้วเจ้าของร้านคนนี้ใจเด็ด ค่ะ
คือต่อสู้กับโจรด้วยสุดท้ายโจรทำไงโจรเผ่นหนีแล้วทิ้งรองเท้าแตะหนึ่งคู่เอาไว้ให้ดูต่างหน้าด้วยนะคะ
กล้องวงจรปิดภายในร้านลายฉลุโรงเรียนสอนตัดเย็บและออกแบบเสื้อ
ถนนสุภสารรังสรรค์เยื้องกับตลาดกิมหยงเขตเทศบาลนครหาดใหญ่สงขลาค่ะ
เขาจับภาพเหตุการณ์เนี้ยช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีเมื่อวานนี้
งัดประตูกระจกหน้าร้านแล้วเข้าไปในร้านเลยคือหวังจะเข้าไปขโมยทรัพย์สิน
ยุววิทยาพาณิชย์อายุหกสิบแปดปีเป็นเจ้าของร้าน
เธอก็ใจเด็ดค่ะเธอต่อสู้กับคนร้ายกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันด้วยนะ
นานถึงสามนาทีแล้วก็พยายามตะโกนเรียกพี่สาวเนี่ยให้ลงมาช่วยอะค่ะ
คือเจ้าของร้านเนี่ยอยู่กับพี่สาวแค่สองคนไงพอเจอโจรเธอสู้เลย
เธอก็เรียกพี่สาวให้ลงมาช่วยคนร้ายเห็นท่าไม่ดีค่ะ
ไฟแชคอีกหนึ่งอันเอาไว้ให้ดูต่างหน้าเธอก็ต้องไปแจ้งตำรวจสภ.หัดใหญ่เนี่ยแหละค่ะ
นางอนุรีเอ่อขออภัยค่ะ
นางอรุณีเจ้าของร้านเนี่ยนะคะโชว์บาดแผลให้ดู
พบว่าเธอก็บาดเจ็บเหมือนกันนะคะ
เป็นจุดอย่างนี้ฟกช้ำด้วยนะคะ
และที่เท้าก็มีแผลเหมือนกัน

เธอเล่าว่าปกติที่บ้านมีประตูสามชั้นนะ
คือชั้นแรกเนี่ยเป็นเหล็กยึดชั้นที่สองเป็นประตูเหล็กทึบ

แต่ว่าตอนเกิดเหตุไม่ได้ปิดประตูสองชั้นแรก
ปิดแค่ประตูกระจกเนี้ยค่ะชั้นนี้ชั้นเดียวอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ
ทีแรกเห็นคนร้ายไปงัดประตูร้านข้างก่อนด้วยนะ
แต่ไม่สำเร็จแล้วเนี่ยเปลี่ยนมางัดประตูนี้แทนนะคะของเธอ
เธอเนี่ยก็เห็นใช่ไหมคะเห็นคนร้ายเนี่ยดันประตูเข้ามา
ตอนนั้นเธอรีบโทรแจ้งตำรวจแล้วนะคะ
และพยายามจะดันประตูกระจกคือดันสู้ไม่ให้คนร้ายเข้ามา
แต่คนร้ายก็ดันประตูเข้ามาสำเร็จแล้วเกิดการต่อสู้กันนะคะ
คนร้ายจับเธอกระแทกกับวัตถุของแข็งในบ้านด้วย
กะว่าจะให้ล้มให้สลบแบบนี้
เพราะดีพี่สาวและเพื่อนบ้านมาช่วยทันคนร้ายก็เลยไม่ได้ทรัพย์สินอะไรไป
หลังเกิดเหตุค่ะตำรวจลงพื้นที่ตรวจสอบและติดตามตัวคนร้าย

ตอนนี้ก็เลยโพสต์ในโลกโซเชียลนี่แหละ
เตือนภัยให้คนอื่นระวังตัวเพราะว่าคนร้ายถือเป็นบุคคลอันตรายค่ะ พอเขามาเขาก็ตบตบตบแล้วก็บอกว่าไปนะเดี๋ยวแจ้งความ
นะเขาก็ไม่กลัวเขาก็หยิบอะไรขึ้นมาไขเหมือนกับกุญแจไอ้เราก็จับกุญแจข้างในไว้แต่กุญแจมันกระดิกเหมือนกับว่าเขาไขจากข้างนอกอะ ก็ด้วยความที่ตกใจก็ยกขึ้นแล้วก็โทรถึงหนึ่ง ครับครับ
บอกว่าช่วยมาด่วนเพราะกุญแจเขาจะเปิดเข้ามาในบ้านแล้ว
ครับครับครับ แล้วสักเดี๋ยวก็มาอีกคราวนี้ก็ผลักแล้วเข้ามา
ข้างในเลยพอเข้ามาข้างในก็คือหนีไม่ทันแล้วเขาก็
กอดกอดเราเอาไว้แบบไม่ให้เราหนีอะครับเราก็ดิ้นดิ้นดิ้น
แล้วก็พยายามที่จะเปิดประตูออกไปข้างนอกเขาก็ล็อกประตูอีกทีนึง
สองรอบแต่ความที่เราปิดไฟเพราะว่ากลัวว่าไอ้คนร้ายมันจะ
เข้ามาตั้งแต่แรกอะพี่เขาลงมาเขาก็ไม่เห็นจนกระทั่งปั้มกันมา
ตรงข้างหน้าเขาแหละเขาถึงเห็นแล้วเขาก็วิ่งไปข้างนอก ครับ
แล้วเราก็เลยผลักตัวมันออกไป เนี่ยนะคะคือไม่เกรงกลัวเลย
ขนาดเห็นโทรแจ้งความก็แล้วนะคะตะโกนเรียกคนก็แล้วก็ยังกอดรัดฟัดเหวี่ยงอยู่
ล่าสุดตอนนี้พันธุ์ตำรวจเอกอัครวุฒานีรัฐ
ผู้กำกับการสภ.หาดใหญ่นะคะบอกว่ารู้ตัวคนร้ายแล้วด้วยค่ะ
ตำรวจชุดสืบสวนกำลังอยู่ระหว่างลงพื้นที่
และจะควบคุมตัวมาสอบสวนดำเนินคดีต่อไปนะคะเนี่ยค่ะ
ก็พอจะเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดอยู่พอสมควร

ดีนะคะที่คุณป้าแกไม่เป็นอะไร